มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ป้อมตำรวจสพหมูศรีนะคะ
ไม่แน่ใจว่ามีคนคลั่งบุกเข้ามาหรือไม่แต่อย่างใด
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจแตกตื่นออกมาหมดเลย
เฮ้ย คุณคะ

ได้ยิน ว้ายว้าย เสียงตำรวจ นั่นคือเสียงใคร แต่ตำรวจ

แต่คุณตำรวจนี่ถ้ากรี๊ดทำไมก็ไม่รู้

คุณภูดิตชัยมีตำรวจสพหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นคนโพสต์คลิปนี้ลงไปนะ
แล้วระบุข้อความบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะกล้าบุกรุกป้อมตำรวจได้ขนาดนี้
นี่หยามกันชัดหยามกันมาก
ติดแฮชแท็กนี่คืออาทยากรรม
เป็นการบุกลุกจะไม่ยอมความ

ต้องมีใครมาบุกป้อมแน่นอนอะคุณ

ต้องรุนแรงแน่นอนเจ้าหน้าที่ถึงว้าย

ก็คุณไม่ชอบนี่แต่แต่ก็ ก็แค่ก็แค่ตุ๊กแก โอ๊ย แค่ตุ๊กแกอะไรอะคุณ โอ้โห มันคือ ทำไมอะ
ทัพตุ๊กแก โอ้ตายแล้วแสดงว่าไม่ได้มาโตเดียว
คุณไม่รู้มันมาจากไหนตัวดำมาเมื่อมเลย
มันบุกเข้ามายึดป้อมตำรวจเป็นที่พักอาศัย
มันไม่ได้มีตัวเดียวแหวกไปตรงไหนก็เจอ

แล้วพอมันเจอแล้วไงมันวิ่งไปเลย

คำถามคือใครจะจับ

คุณใส่กุญแจมือเจ้าตุ๊กแกให้หมดเลย
คุณไม่ได้ยินเสียงว้ายตอนแรกเหรอคะ

ไม่ว่าอาชีพไหนอะไรยังไงไม่เกี่ยวกระโดด

มันกระโดดคุณเมื่อกี้มันกระโดด
ทางเป็นแมงสาบเลย เอาแต่อย่างนี้นะ ก็คงจะต้องไปตามกู้ภัยนะ

ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ช่วยตัวเองก่อนไม่ไหวแล้ว
แต่มาเยอะนะ มาหลายตัวเลยอะ

ดูอยู่ ให้ดูจังเลยจบแล้วค่ะเนี่ย

กู้ภัยหรือใครก็ไม่รู้ถึงจะมาจับได้อะ

แต่คุณตำรวจท่านนี้ดูเหมือนจะพยายามจับแล้วไล่อยู่เหมือนกันนะ
ก็พยายามแล้วแต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ

มีเสียงมาด้วยไหมมีแบบอะเดี๋ยวฟังเสียงคุณตำรวจที
โอ้โห โอ้นี่นี่วิ่งออกมาแล้ว
เราให้ดูกี่รอบแล้วนะ โอ้คุณตำรวจผมไม่ได้ตั้งใจจะมาประจานอะไรยังไงนะ สองรอบ
ให้ดูเฉยว่าคนที่เขากลัวมันจะเป็นอย่างนี้ ตำรวจถ้าคุณชนะเจอยิ่งกว่านี้อีก
สภาพคุณไม่แค่นี้แน่นอนดิฉันว่า ขับรถออกไปแล้วด้วย
คุณก็รู้ว่าผมเป็นคนตาขาวคุณก็ยังจะพูดให้ผมดูแย่ออกทีวี